คุณผู้ชมยังสามารถส่งไลน์มาได้เรื่อยนะคะว่า
เดือนแห่งวันมหามงคลนี้จะทำอะไร
เพื่อทั้งคุณพ่อตัวเองแล้วก็ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
เอาละค่ะมาเริ่มข่าวในช่วงนี้กันนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุเพลิงไหม้สองจุดด้วยกันนะคะ
ที่แรกเนี่ยเป็นสถานบันเทิงชื่อว่าร้านช็อก สามสิบเก้า
อยู่ที่เพชรบุรี สามสิบเก้า นะคะ
แต่ว่าโชคดีที่ยังให้บริการอยู่แต่ว่าไม่มีประชาชน
หรือว่าผู้ที่เข้าไปใช้บริการอยู่ในขณะเกิดเหตุค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะเป็นอาคารพาณิชย์สูง สาม ชั้น
เปิดเป็นสถานบริการไนท์คลับชื่อว่าช็อกสามสิบ
ต้นเพลิงอยู่บนชั้นสองของร้าน
เจ้าหน้าที่ก็ระดมน้ำฉีดสกัดนะคะ
ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีจึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ไม่พบมีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ
พยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็เล่าว่าร้านเปิดบริการ
แต่ว่ายังไม่มีลูกค้านะคะ
มีเพียงพนักงานกำลังเตรียมเข้าของอยู่
แล้วก็จุดเกิดเหตุเป็นห้องพักของพนักงาน
โดยเจ้าของห้องเนี่ยออกไปรับประทานอาหารค่ะ
ก็มีคนเห็นควันไฟก็เลยร้องตะโกนบอกว่าไฟไหม้
แล้วก็เลยพากันหนีด้วยความตกใจนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุ
น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ

เกิดบริเวณสนามยิงปืนภายในฟาร์มจราเข้
และสวนสัตว์สมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้รถดับเพลิงหกคัน

จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนพบว่าสนามยิงปืนดังกล่าวนี้
ได้ปิดทำการไปแล้วนานกว่า สอง เดือน
แล้วก็อยู่ระหว่างให้ช่างมารื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
โดยก่อนเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ค่ะ

เห็นแสงเพลิงลุกโชนขึ้นมาจากจุดดังกล่าว

ส่วนสาเหตุรอกองพิสูจน์หลักฐานสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ